เหตุการณ์นี้แตกตื่นเลยครับเพราะว่าเกิดขึ้นกลางเมืองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
คุณผู้ชมฮะ หนุ่มหลอนกัญชา กัญชาอีกแล้ว ครับ กัญชาอีกแล้วช่วงนี้ข่าวกัญชาเยอะนะ
คว้าคมแฝกมาไล่ทุบรถแถวประตูน้ำคุณผู้ชมลองไปดูหน่อย
ชาวบ้านก็ถ่ายไว้ได้ครับ นี่นะครับป้ายทะเบียน
นี่นะ น่าชัดอยู่นะ
ชาวบ้านถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยครับหลังจากชายคนนี้คุณผู้ชมที่เราเขียนแดงๆไว้นี่นะ
ก่อเหตุเอาไม้คมแฝกไล่ทุบกระจกรถแถวถนนเพชรบุรีครับ
ก่อนถึงแยกประตูน้ำช่วงเที่ยงเที่ยงของวันที่สองกรกฎาคมครับ
ตำรวจสนพญาไทเนี่ยสืบหาเบาะแสจนไปทราบว่า คนก่อเหตุชื่อว่านายธนวัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เมื่อวานนี้ตำรวจเขาก็เลยเอากำลังไปจับกลุ่มได้บริเวณเพิงพักริมทางรถไฟสายแปดริ้ว
ใต้รถไฟแอร์พอร์ตลิงค์ครับ นี่ควบคุมได้แล้วนะ
เรียบร้อยเลยครับนี่แหละฮะนายธนวัฒน์นะครับไปจับได้มันจะเป็นสถานีอโศกกับคลองตันครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าปกติอ๋อเขาเคยขับวินมอเตอร์ไซค์ตรง บี ที เอส อโศกนี่แหละ
แต่ปัจจุบันเลิกขับไปแล้วอ้าวทำไมล่ะ โดนผู้โดยสารร้องเรียนครับ
เรื่องพกอาวุธมีดก็เลยโดนพักงานไปสี่สิบห้าวันเดือนครึ่งนะฮะ ครับ
โดยก่อนก่อเหตุเนี่ย เขาขอ เงินแม่ไปซื้อกัญชาเสพขอไข่ฮอนกฮูก
ซื้อมาเสพปุ๊บหลอนเลยครับเพื่อนของผู้ต้องหาที่ขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยกันนั่นน่ะ
ก็บอกว่านายธนวัฒน์เหมือนเขาจะมีอาการทางสมองมานานแล้วนะ
บางวันก็เพ้อบางวันก็นั่งคุยคนเดียวหัวเราะคนเดียว
แต่ไม่ยอมพานายธนวัฒน์ไปรักษาครับ
อย่างเดียวเลย พอจะจับเข้าคุกแบบนี้อ้าว
เจ้าตัวก็คือนายธนวัฒน์ก็เลยยิ่งอาการหนักครับ
ส่วนกัญชาที่นายธนวัฒน์เสพเนี่ยก็คือจะเสพเฉพาะเวลาเครียดเสพปุ๊บเขาก็จะดูใจเย็นลง ดูสงบลงครับอืม
ตำรวจไปตรวจสอบประวัติพบว่านายธนวัฒน์ผู้ต้องหาเนี่ยเคยก่อเหตุแบบเดียวกันมาแล้ว
ในพื้นที่สอนอพญาไทถึงหกครั้งนะคุณผู้ชม แล้วก็มีที่สอนอมักกะสันด้วย โอ้โห ค่ะ
บอกได้เลยว่าภัยสังคมครับแบบนี้ ภัยสังคมตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาตามกฎหมาย อืม
ส่วนอาการทางจิตเวชเนี่ยนะฮะถ้าหากเป็นจริงก็ต้องส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลครับ ครับ ค่ะ
ช่วงนี้หลายคนกังวลนะคุณนะกลัวว่าจะมีข่าวแบบนี้เสพกัญชาเมาอารวาสเสพกัญชาเมาก่อเหตุอาชญากรรม
เสพกัญชาป่วยอาการหนักเนี่ยนะ
มันจะเหมือนมาแทนเหล้าแทนยาเสพติดอะไรเปล่านะ